นี้ปฏิเสธเป็นเจ้าของโรงงาน

เราได้รับของมาประมาณห้าทุ่ม

เราไม่รู้ว่ามันมีปัญหานะครับ
มันก็มีสามชั้นอย่างที่อย่างที่เห็น
นะครับ แล้วเราก็เอาเงินเดือนแล้ว
เบี้ยประชุม ที่จากภาษีวิชา

แล้วก็เรื่องของราคาก็ยังไม่พอนะครับ

ครับผมโดนมาแล้วอย่างนี้นะครับ

และจะดึงอาจารย์ออสนะครับเข้ามาในสำนวนเป็นพยานนะครับในคดีนี้ด้วยว่าท่านไป ให้ความเห็นว่า หน้ากากนี้ มีมลพิษนะครับ
ก็ท่านต้องมาเป็นพยานด้วย แต่ตอนนี้ในสังคมโซเชียล นักวิชาการอีกส่วนหนึ่งก็ก็ขัดแย้งกับอาจารย์นอตเหมือนกันนะครับ
ก็ยังมีข้อสงสัยว่า ผมแจกของเนี่ยประมาณสักไม่ถึงสองชั่วโมงผลผลวิจัยออกมาแล้วว่าหน้ากากอันนี้มี มีสารก่อมะเร็งนะครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์น็อตต้องมาเป็นพยานในคดีนี้ด้วยว่าทางวิชาการมันเป็นยังไงนะครับแล้วนะครับ
แล้วผมจะเรื่องนี้เป็นเป็นบทเรียนสำหรับประชาชนและกับกับผมนะครับ